เรียกคุณนุ่นดารันนักแสดงชื่อดัง
ซึ่งเป็นพี่สาวแท้ของคุณพลอยเชอร์มานบุญยศักดิ
นางเอกชื่อดังเข้าให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
กรณีสุนัขของคุณนุ่นไปกัดกับสุนัขของเพื่อนบ้าน
จนทำให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันค่ะ
ตำรวจบอกว่าทั้งสองฝ่ายยังให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกัน
และทั้งสองฝ่ายได้แจ้งความดำเนินคดีซึ่งกันและกันในข้อหาทำร้ายร่างกายค่ะ
นางสาวสุพิศราแซ่โง่คู่กรณีของนางสาวดารันบุญยศักดิ์หรือนุ่น
นักแสดงชื่อดังและเป็นพี่สาวของคุณพลอยเชอร์มาน
เดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางนาอีกครั้ง
หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะนางสาวสุพิศราเข้าแจ้งความกับตำรวจ
โดยระบุว่าถูกนางสาวดารันทำร้ายร่างกายเนื่องจากไม่พอใจ
รุมกัดสุนัขพันธ์บางแก้วของนางสาวดารันจนทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกัน
โดยนางสาวสุพิศรายืนยันว่าถูกนางสาวดารันทำร้ายร่างกายจริงค่ะ
คุณนุ่นเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยคุณนุ่นยังไม่หยุดยังเดินเข้าไปอีก
เข้าไปอีกใกล้พี่ฟ้าเข้าไปอีกตอนนั้นหมาสองตัวซึ่งอยู่ใกล้เนี่ยก็วิ่งมาหาคุณนุ่นละนะคะ
ก็มาเห่าคุณนุ่นไม่ได้กัดนะขอย้ำไม่ได้กัดมาเห่าคุณนุ่น
ใช่ไหมคะคุณนุ่นถือไม้เสร็จแล้วคุณนุ่นก็ใช้ไม้ฟาดฟางข้าวกับกุสโตอย่างไม่ยั้งมือ
พี่เห็นพี่ก็รีบวิ่งขึ้นมาวิ่งเข้ามาช่วยบอกคุณนุ่นอย่าตีหมาอย่าตีหมา
พี่พูดอย่างนี้อย่าตีหมา คุณนุ่นก็ใช้ไม้ท่อนที่ตีหมาเนี่ยตีพี่ฟาดพี่ครั้งแรกเนี่ยตรงนี้
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองกลางหลังครั้งที่สองครั้งที่สามคุณนุ่นเนี่ยยกไม้ฟาดพี่อีก
พี่จับไม้ได้แล้วก็ยื้อกับคุณนุ่นเนี่ยจนมาถึงตรงนี้
ขณะที่นางสาวดารันพร้อมทนายความส่วนตัวได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
และนำผลการตรวจร่างกายจากแพทย์กรณีที่ถูกสุนัขของนางสาวสุพิศรากัด
มาให้กับทางพนักงานสอบสวนเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
โดยยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้ลงมือทำร้ายคู่กรณีอย่างที่ถูกกล่าวหา
แต่ยอมรับว่าได้นำไม้เข้าไปตีสุนัขของคู่กรณีจริง
เนื่องจากไม่พอใจที่สุนัขพันธ์บางแก้วที่เลี้ยงไว้ถูกรุมกัด
พร้อมยืนยันว่าคดีนี้จะไม่ยอมความอย่างแน่นอน
เนื่องจากคู่กรณีได้มีการนำมีดมาข่มขู่ในช่วงเกิดเหตุด้วยค่ะ แต่ระหว่างที่กำลังชุลมุนเนี่ยยามเนี่ย
ข้างตัวพี่เนี่ยดันไม้แต่อีกมือนึงอะพี่ต้องคอยปัดหมาเพราะว่าหมาก็เข้ามากัดพี่ทั้งสองตัวเพราะไม่มีใครช่วยก็หมาสองตัวก็ลุมกัดอยู่เสร็จแล้วทีเนี้ยพี่ก็เลยเอามือปัดปัดระหว่างที่ปัดป้องเนี่ยก็ดันด้วยเสร็จแล้วทีนี้พอดันไปถึงด้านข้างรั้วบ้านพี่แล้วเนี่ย ไม้หลุดจากมือยามเขาก็ถือไม้อีกครั้งหนึ่งเขาก็ฟาดแต่ด้วยที่พี่ย่ออยู่ข้าง
ยามเนี่ยยามเนี่ยโดนเข้าตรงนี้สองทีแล้วก็โดนเข้าตรงแถวนี้ค่ะทีนึง
นายตังกวยสาสวดพนักงานรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เปิดเผยให้ฟังแบบนี้นะคะว่าขณะเกิดเหตุ
เห็นนางสาวดารันถือไม้ไล่ทำร้ายสุนัขของคู่กรณี
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นจึงได้เข้าไปห้ามไว้ค่ะ
หมาหมาพวกนี้มันถึงคนถือไม้มา มันก็มันนอนอยู่ตรงข้างโซฟาเนี่ยมันก็วิ่ง วิ่งไว้ผมนู่นไม่ได้ตีหมาตีถูกตัวแดงตัวแดงนู่นอะ สองที ทีนี้หมาก็วิ่งออกห่างตีตัวเล็กไม่ถูก
พนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษสถานีตำรวจนครบาลบางนา
เปิดเผยว่าตำรวจได้รับเรื่องร้องทุกข์คู่กรณีทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะ
แต่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากันทั้งสอง
ซึ่งหลังจากนี้จะเชิญพยานในที่เกิดเหตุมาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
โดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
หลังเกิดเหตุนะคะคุณพลอยเชอร์มานนักแสดงชื่อดังซึ่งเป็นน้องสาวของคุณนุ่นดารัน
ก็ได้โพสต์ภาพนี้นะคะ เป็นภาพขาของพี่สาวที่มีรอยเขี้ยวสุนัขมีเลือดไหลอาบ
เชื่อว่าพี่สาวของตนจะมีพฤติกรรมตามที่เพื่อนบ้านคู่กรณีกล่าวอ้าง
ทั้งการใช้ไม้ตีศีรษะและหลังรวมทั้งปารองเท้าใส่
พร้อมบอกด้วยว่าการแจ้งความเท็จมีความผิดขอให้เอาความจริงมาพูดกัน
อีกทั้งตั้งคำถามต่อคู่กรณีที่บอกกับนักข่าวว่า
มีเรื่องกับพี่สาวพลอยเชอร์มานว่าทำไปเพื่ออะไร
ใครผิดใครถูกก็น่าจะให้กฎหมายเป็นตัวตัดสิน
คุณผู้ชมสามารถฟังเสียงสัมภาษณ์ของคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
รวมถึงพนักงานรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านที่เห็นเหตุการณ์แบบฉบับเต็มได้นะคะ
ผ่านแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ